สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬากับผมไกรสอนเกียรติสมในเรื่องรอบขอบสนามนะครับ
เย็นวันนี้นะครับช่วงเวลาประมาณหกโมงครับ
เตะทีมชาติไทยจะเดินทางกลับถึงบ้านเกิดนะครับ
แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่ผิดหวังแต่ว่าสิ่งสำคัญหลังจากนี้
คือการเตรียมทีมสู้ศึกรายการสำคัญหลังจากนี้ครับ
จะเดินทางกลับถึงไทยนะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้านาที
ประเทศสหรัฐอารับเอมิเลสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมสำคัญสำคัญสามรายการที่รออยู่นะครับ
ในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง
จะถ่ายทอดสดรวมทั้งโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะจับสลากในช่วงเดือนกรกฎาคม
และเริ่มแข่งขันในช่วงเดือนสิงหาคม
แต่ก่อนจะถึงสามรายการใหญ่นะครับคือการที่ทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จะต้องเลือกกุญสือทีมชาติไทยคนใหม่
ที่จะต้องเข้ามาคุมทีมตลอดโปรแกรมในช่วงปีนี้นะครับ
ขณะที่ในเพจเฟซบุ๊คช้างศึกนะครับ
ได้โพสต์รูปนักเตะทีมชาติไทยและสตาร์ฟโค้ช
พร้อมข้อความขอบคุณทุกหยาดเหงื่อที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ
เราจะเดินหน้าต่อไปสู้ไปด้วยกันแล้วเราจะกลับมาสู้ใหม่นะครับ
จากนี้ยังได้เชิญชวนให้แฟนบอลไปรอต้อนรับทัพช้างศึกได้
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในช่วงเย็นวันนี้ครับ